เห็นบรรยากาศแบบนั้นแล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดกันต่อ

วัดที่นี่อยู่ที่อ่างทองนะคะเพราะว่าภายในวัดเนี่ยมีโบสถ์แห่งหนึ่งสวยงาม
ตรการตาเพราะว่ามีรูปปั้นยักษ์รูปปั้นสิ่งต่างที่อยู่ในวรรณคดีมากมายเลยนะคะ
ไปที่วัดพัฒนาหรือวัดดอนกลางตะบนบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนี่แหละค่ะ
มีการก่อสร้างแล้วก็ตกแต่งรอบกำแพงวัดอย่างสวยงามแล้วก็มีเรื่องราว
มีรูปปั้นยักษ์รูปปั้นเทพเทวดานางฟ้านางสวรรค์
แล้วก็ประดับอย่างสวยงามตามวรรณคดีเรื่องรามเกียรด้วยนะคะ
ซึ่งรูปปั้นหุ่นยักษ์นี้เป็นรูปขนาดใหญ่ติดอยู่กับกำแพง
แล้วก็ทาสีสันอย่างสวยงาม
วัดดอนกลางก็ยังตั้งสูงดูเด่นเป็นสง่าด้วย
คือมองมาเห็นอย่างชัดเจน
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็แวะเวียนมากราบไหว้
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ชมความสวยงาม
ของศิลปกรรมต่างรอบวัดรอบโบสถ์นี้ด้วยนะคะ
ไปถามพระสมคิตเขมจาโรพระลูกวัดนะคะ

พระครูวิมลพัฒนาพรเจ้าอาวาสวัดพัฒนา
ได้ร่วมแรงร่วมใจรวมพลังแรงศรัทธา
สร้างบทพัฒนามาอย่างสวยงาม
ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายให้ชาวบ้านนั้นเข้ามาเข้ามาทำบุญที่วัด
แล้วก็ยังได้ชมความสวยงามด้วย
นี่ค่ะเรื่องของวัดนะคะ
ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน
นอกจากมาทำบุญมาหาความสงบจิตสงบใจ
แล้วได้ชมความสวยงามแบบนี้ได้เรียนรู้ศิลปะดีไปด้วย
มีเรื่องมีราวนะให้ได้ติดตามกันที่วัดแห่งนี้นะครับ

เด็กน้องหนูก็จะได้มาเห็นอะไรที่มันแบบ
เป็นภาพแล้วก็จินตนาการกันต่อได้นอกจากเรียนในหนังสือเท่านั้น